และช่วงนี้ถ้าคุณณัฐพงศ์หรือคุณรสลินจะไปศรีธัญญา

คือถ้าจะไปบูสเตอร์เข็มสี่ไฟเซอร์
ยังไปไม่ได้เพราะตอนนี้ไฟเซอร์ที่ศรีธัญญาขาดนะฮะ
ก็เลยฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันมา
เพราะก่อนหน้านี้จะมีโรงพยาบาลหลายต่อหลายแห่งประกาศ
และนี่เขาประกาศวันเดียวรู้เรื่องเลยฮะ
วันเดียวรู้เรื่องคือคนแห่แหนเข้าไป
อยากจะบูสเตอร์เข็มสี่ไฟเซอร์
พอเข้าไปแบบนี้โอ้โหไม่พอ

ตรงนี้คือเป็นโรงพยาบาลศรีธัญญารักษาอาการทางจิตใช่
แต่ว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล
ที่ฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับคนที่เคยฉีดแอสตราเซเนกาซิโนฟาร์มซิโนแวค
ประกาศไปเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง วันเดียวรู้เรื่องเลยฮะ

คนจะมาฉีดไฟเซอร์เอาไว้ก่อน

กับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเดี๋ยวจะมีการจองคิวกันล่วงหน้านะครับ
ออกมาประกาศแบบนี้เพื่อป้องกันความสับสน
และสัปดาห์หน้าศรีธัญญาจะมีการประกาศใหม่
อย่างเป็นทางการอีกทีใครจะฉีดไฟเซอร์ครับ
ขณะเดียวกันเป้าหมายฉีดวัคซีนหนึ่งร้อยล้านโดส
ของลุงตู่ท่านนายกไม่ใช่หมอหนูสิ
ลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชา
ลุงตู่เคยประกาศว่า หนึ่งร้อย ล้านโดสจบแน่ภายในสิ้นปีนี้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สามสิบเอ็ด ธันวา

บวกลบคูณหารเข้าไปไม่มีทางทัน
ใครใครปามาสบ้างไม่มีคนแถวนี้ไม่มี

มีแต่ให้กำลังใจท่าน สุดๆเลย ใช่ให้กำลังใจ
อันนี้จะพูดจริงใช่ไหมฮะคุณโรสลินฮะ

แต่การฉีดวัคซีน หนึ่งร้อย ล้านโดส
ไม่ต้องรอถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
แต่ภายในห้าธันวาคมนี้
ก็จะมีการฉีดวัคซีนทะลุ๑๐๐ล้านโดสแน่นอน
และถ้าหากทะลุทะลวงไปถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
การฉีดวัคซีนทะลุไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดสเป็นแน่แท้
พูดลอยหรือเปล่าไม่ได้ลอยฮะ
คุณหมอโอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
เป็นอีกหนึ่งกลจักรสำคัญในการควบคุมดูแลเรื่องของวัคซีน
สำหรับประเทศไทยท่านออกมาประกาศเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ
ว่าภายใน ห้า ธันวาคม ฉีดทะลุ หนึ่งร้อย ล้านโดสแน่นอน
และภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม ทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดสแน่นอน
แต่อันนี้มันเป็นตัวเลขทั้งหมดไง
มันไม่ใช่ตัวเลขที่จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้

คุณใช่ไหมคราวที่แล้วที่คุณให้กำลังใจลุงตู่

ใช่ค่ะเข็มสองก็ยังจะไม่พอนะเอาจริงนะ

และสำหรับตอนนี้ไม่น่าเชื่อว่าเราจะฉีดทะลุหนึ่งร้อยล้านโดส

ที่ยังคงปิดตัวปิดบ้านไม่ยอมมีการฉีดวัคซีน
แม้แต่เข็มแรกเป็นอย่างนี้จริงตอนนี้ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ย
ส่งอสมไปดูแลในพื้นที่ต่างแล้วไปเคาะประตูบ้านเลย
เพราะจะมีระบบระเบียนระบบทะเบียนอยู่
ว่าหากใครเนี่ยยังไม่ฉีดเดี๋ยวทางกระทรวงสาธารณสุข
จะไปเคาะประตูแล้วเปิดมาฉีดปากเลยเหรอไม่
ไม่ทำความเข้าใจเขาก่อนเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ฉีด
ตอนนี้นะ มีสิทธิ์ไม่ฉีดมีสิทธิ์จะไม่เข้าใจ ใช่ค่ะ
เพราะก็นำเสนอข่าวผมล่วงบ้างป่วยบ้างตายบ้าง

แต่เดี๋ยวจะส่งอสมเข้าไปตรวจสอบ
เข้าไปทำความเข้าใจกับเรื่องนี้นะครับ

ตัวเลขของวัคซีนเอาตัวเลขของเมื่อวาน ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
ฉีดรวมไป สี่แสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบแปด โดสฮะเข็ม

ตัวภาพรวมประเทศไทยฉีดทะลุไปแล้ว
เดินหน้ากันต่อไปเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือน

ตามเป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสฮะ
สู้นะคะให้กำลังใจ ค่ะ ให้กำลังใจทุก ท่านนะครับ